โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายค่ะ
จริงคุณประยุจันทร์โอชาไม่ชอบทำตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ชอบทำตั้งแต่ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลหรือเป็นตัวแทนในการเป็นเจ้าภาพ
เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือเรามีข้อสงสัยตั้งแต่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาทำก่อการรัฐประหารเมื่อปี ห้าเจ็ด เนาะ

ตรงนู้นเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักกับประชาธิปไตยที่เป็นระบอบการปกครองของประเทศไทยค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งส่วนต่อมาหลังจากที่รัฐประหารแล้วคอสชเองก็ไม่ได้ให้ให้มีการร่างรัฐมนูล
วิธีการในการทำประชามติของรัฐธรรมนูญหกสิบ ก็มีปัญหาในการใช้กฎหมายปิดปากประชาชนมาด้วยนะคะ

ใช่ค่ะถูกต้องค่ะซึ่งหนูมั่นใจเลยว่าหลายคนเห็นถึงข้อพิรุธในการเลือกตั้งครั้งนั้น
แล้วก็เลยทำให้คนเนี่ยมีการตั้งคำถามกับตัวของคุณประยุจันทร์โอชามาโดยตลอด
จนถึงปัจจุบันนี้ทำไมถึงมีคนออกมาต่อต้านเพราะเขาเองก็ยังสงสัยในผลของการเลือกตั้งครั้งนั้นด้วยอยู่เหมือนกัน
ซึ่ง นอกเหนือจากสามข้อนี้นะคะก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็น คนที่ ควบคุมนโยบายต่าง
ในช่วงของรัฐบาลชุดนี้ในการใช้กฎหมายปิดปากปกปกปิดสิ่งต่างๆสิ่งความจริงที่มันอยู่ในประเทศนี้
กั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่มันควรจะต้องทำได้ตามระบบประชาธิปไตย
ทีนี้คำถามใหญ่มาเลยคือว่าแล้วคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นรัฐบาลนี้เพื่อใคร

ถ้าเพื่อประชาชนจริงทำไมถึงมีการริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากขนาดนี้มาโดยตลอด
จนถึงตอนนี้เองประชาชนออกมาเรียกร้องแต่ปีหกสาม
และออกมาหนูคิดว่าจำนวนเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ
แต่รัฐบาลชุดนี้ก็ยังไม่เคยฟังข้อเรียกร้องของประชาชนเลย
แม้กระทั่งข้อเรียกร้องแรกที่เราเคยพูดไปอย่างเช่นหยุดคุกคามประชาชน

ซึ่งส่วนตรงนี้เลยทำให้เราเห็นชัดเจนค่ะว่า
การคงอยู่ของรัฐบาลประยุจันทร์โอชาไม่ได้ทำไปเพื่อประชาชน
แต่ทำไปเพื่อใครเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไล่มาเรื่อยเรื่อยเอาเป็นว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ย
ถูกต้องค่ะไม่มีความชอบธรรมในการเป็นตัวแทนประชาชน